คุณผู้ชมคะไทยรัฐนิวส์โชว์เราห่างหายเรื่องผีไปนานนะคะ
เรื่องดวงไฟประหลาดเรื่องกระสงกระสือต่าง
วันนี้มันกลับมาแล้วนะคะครับมีชาวบ้านเขาบอกว่าเขาถ่ายเอาไว้ได้
เนี่ยคุณผู้ชมดูตามคลิปเลยมันคือดวงไฟประหลาด
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยมุมขวาล่างเราวงสีแดงไว้ให้แล้วเห็นไหมคะ
มันก็ค่อยลอยขึ้นมาเนี่ยเนี่ยสายไปสายมาแบบเนี้ย
ไปเร็วด้วยนะ ไปเร็วที่นี่อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าถ่ายได้ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลตาจงอำเภอละหารทรายค่ะ
เขียนข้อความระบุไว้กับคลิปนี้เลยว่านี่มันคือแสงอะไร
ชาวบ้านตอบเป็นเสียงเดียวกันคำเดียวสั้นเลยปอบ

ทีมข่าวเราได้ยินแบบนั้นปุ๊บลงพื้นที่เลยค่ะ

เวลาเห็นอะไรที่มันดูแล้วเอ๊ะมันจริงใหม่จริงยังไง

ไปที่บ้านหลังนี้เลยนะคะที่กล้องวงจรปิดถ่ายดวงไฟปริศนาเอาไว้ได้
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ที่บ้านมีกล้องวงจรปิดเอาไว้แล้วก็มีสายสินคล้องรอบบ้านไว้ด้วย
หน้าห้องน้ำมียันติดเอาไว้ด้วยแล้วก็มีรอยปริศนาอยู่ที่อ่างอาบน้ำแล้วก็พื้นปูนหน้าบ้าน

คุณตีนี่เขาสร้างวิรากรรมคุยกับมนุษย์ต่างดาวมาแล้วนะ

ต้องส่งเขาไปอะแหละเพราะว่าคุยกับอะไรที่คนคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยคุณติคุยได้

ไปถามนายสอยจิมประโคนเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเมื่อคืนวันพระที่ผ่านมาเนี่ย
เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมากระทบประตูหน้าบ้าน

ก็ตกใจเลยเพราะว่าเห็นไอ้ดวงไฟปริศนาเนี่ยมันลอยไปลอยมา
ซึ่งเขายืนยันเลยว่าไม่ใช่แมลงไม่ใช่แสงไฟฉายแน่นอน
มันจะต้องเป็นพลังงานบางอย่างแน่
นี่คือจุดที่หน้าบ้านลุงสอยที่ยืนคุยกับติอยู่เนี่ย

นั่นแหละลุงสอยก็บอกว่าชาวบ้านเขาชอบเล่าว่าเคยเห็นดวงไฟแบบนี้
เหมือนพลังงานบางอย่างในตอนกลางคืน
บอกอุ้ยลุงดูนะขนลุกทั้งตัวเลย

ลูกหลานเคยก็ได้ยิน
มาอีกมามาสนิท ลบอีก

มันมันคืออยู่เป็นวงกลม
มีนี่แหละทีนี้มันมีหางมาทางหลังคนลุก เป็นหัวเลย

อะไรดังอยู่ที่ประตู แล้วตาก็เรียกให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ตกใจไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะเธอบอกว่าครับ
ให้สองตัวเลือกเลยถ้าไม่ใช่ปอบนะมันก็ต้องกระสือแน่เลย
ที่มีไฟวิบวับวิบวับตอนกลางคืนแบบเนี้ยมันเป็นอื่นไปไม่ได้ ครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีพี่ที่เคยมานอนที่บ้านเห็นดวงไฟผีกระสือลอยอยู่ในห้องน้ำ
ทั้งที่ห้องน้ำไม่ได้เปิดไฟอะค่ะเธอก็เลยบอกว่า
กระสือมันต้องเข้าไปกินของสกปรกในห้องน้ำแน่แน่เพราะเธอได้ยินมาว่า
กระสือมันชอบกินของเน่าเหม็น โอ้โหนี่คือกระสือในเวอร์ชันของเรานะคะ
มีพี่คนหนึ่งที่เขาเคยมานั่งเล่นกับหนูแล้ววันนั้นเขานั่งเล่นกับหนูเสร็จเขากลับบ้านไป
ตอนประมาณตีสามครับเขากลับไปแล้วเขาเข้าทางหน้าต่างแล้วเขาเห็นอีก
ดวงไฟอยู่ในห้องน้ำแต่เขาไม่กล้าไปแอบดูในห้องน้ำก็ไม่ได้เปิดไฟ
แต่มันมีแสงเขาบอกว่ามันสะท้อนกับพื้นในห้องน้ำเขาเขาก็บอกว่าเขาก็เลยเข้าไปในห้องเขาก็นั่งตั้งสมาธิแป๊บหนึ่ง
แต่เขาก็ไม่กล้าออกไปเขากลัวมันอยู่ตรงประมาณโถส้วม
คิดว่ามันเข้าไปทำอะไรครับ กิน คิดว่าผีโป่งผีกระสือผีปอบไปทั่ว
รู้ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร ขนาดเข้าห้องน้ำหนูยังไม่กล้าเลยยังต้องวิ่ง
นี่ฮะตีบอกเอาคุยกับทางบ้านเจ้าของคลิปแล้วไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
คุยกับคนเท่าคนแก่เลยฮะค่ะนี่คือคุณยายเอี่ยมฮะ
คุณยายเอี่ยมอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านอืม
เอี่ยมบอกว่ายายไม่เคยเห็นดวงไฟปริศนาแบบนี้มาก่อนนะครับ
แต่ว่าได้เห็นคลิปและคลิปที่ติเอาให้ดูเนี่ยอืม
ยายบอกว่าโอ้โหติเอ้ยปอบแน่ ใช่ เอาเหรอ
ไหนยายบอกยายไม่เคยเห็นทำไมยายรู้ว่าเป็นปอบอะ แม่เล่าให้ฟัง
แม่ของคุณยายเล่าให้ฟัง บอกว่าปอบมันจะมีลักษณะแบบนี้นี่แหละ
คุณยายอายุแปดสิบเอ็ดนะฮะ คุณแม่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะครับ
แม่เนี่ยแม่ของยายเอี่ยมนะเคยบอกว่า ก่อนที่คนจะกลายเป็นปอบเนี่ย
ค่ะ ร่างคนที่จะเป็นปอบเนี่ยมันจะมีดวงไฟสีขาวอมเหลือง
ลอยมาเข้าร่างคนที่ถูกเลือก อ่าหลังจากนั้นครับอ๋อ
แล้วนี่เขาเป็นอะไรอะ อ๋อ ก็เป็นปอบแล้วปอบเข้ามา
ดวงไฟเนี่ยมันจะมาเข้าร่างคนแล้วคนถึงจะเป็นปอบ
เพราะในความคิดหรือว่าสิ่งที่เราได้ยินมาเนี่ยคือปอบต้องเป็นตัวคนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นคน ไอ้ลอยเนี่ยมันอาจจะเป็นกระสือ
แต่ทำไมชาวบ้านถึงบอกเป็นปอบเพราะไอ้ไฟลอยลอยดวงไฟที่เห็นอะ
นั่นคือปอบที่มันจะมาลอยเข้าสิงร่างคน
คนก็เลยกลายเป็นปอบไปด้วยแล้วนี่เขาแลบลิ้นทำไมคะ
พอปอบเลือกร่างใครแล้วเข้าสิงปุ๊บคนที่กลายเป็นปอบนะฮะ
จะเดินแลบลิ้นหากลิ่นคาวเลือดไปตามหมู่บ้าน
แล้วเขาจะเดินท่านี้ด้วยเหรอเดินสายอย่างนี้เหรอ?

นี่ปอบนะฮะโดยขณะนั้นนะครับ
เคยกำลังจะคลอดลูก แล้วมียายคนหนึ่งถูกผีปอบเข้าร่าง
ได้กลิ่นคาวเลือดนะฮะยายที่ถูกผีปอบเข้าร่าง
เดินมาที่บ้านของคุณยายเอี่ยมนะครับ แล้วก็แลบลิ้นมาเลย
แล้วพูดว่าอยากกินเลือดอยากกินเลือดพูดอยู่อย่างนี้
อันนี้ตามที่คุณยายเอี่ยมเขาเล่านะ จากนั้นทั้งแม่แล้วก็ญาติญาติของยายเนี่ย ค่ะ
พอเห็นพากันไล่ยายคนนี้กลับบ้านไป พอยายคนนี้กลับบ้านไป
ชาวบ้านที่ตามไปดูเนี่ยพบว่าอ้าวนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนไปแล้ว
สภาพศพคือไม่มีเครื่องในอะไรเลยฮะตับไตไส้พุงเนี่ยหายไปหมดเลย
อันนี้เรื่องเล่าใช่ไหมคะ เรื่องเล่าคาดว่าไอ้ผีปอบที่เข้าร่างของคุณยาย
ที่ไปแลบลิ้นแล้วหาอะไรกินไม่ได้เนี่ยก็เลยพาร่างนี้กลับบ้าน
แล้วก็ซัดตับไตไส้พุงเครื่องในของยายคนนี้จนหมดเลยฮะ
พี่สาวอยู่ไฟ คลอดลูกอยู่ไฟในบ้านนั่นแหละ
ยายก็อายุสิบเจ็ดสิบแปด แกว่ามานั่งจุ๊บปาก จุ๊บปากหิว

แต่คนนั้นแกอายุตั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วแกก็นอนป่วยอยู่ตอนแรก

พอนานนานเดินนานไปก็กินเครื่องในตัวเอง
เขาแบบว่าเขามีคนผูกไว้มัดไว้นะเขามีคาถาดีนะ
แต่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยตรงนี้ ยายก็ไม่รู้
เขาผูกไว้มัดไว้ ทีนี้หากินไม่ได้
แล้วกินเครื่องในเองตัวเอง
นี่ฮะคุยกันเสร็จเนี่ย
คุณยายเอี่ยมบอกติติไม่เชื่อยายใช่ไหม
ไม่เชื่อติไปถามผู้ใหญ่บ้านไหม
ยายก็เลยชี้นะติเดินไปนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ย

นี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านโคกตาพรม
ผู้ใหญ่ดูว่าแบบ ติ ผู้ใหญ่บอกเลยนะ
ดวงไฟปริศนาอะไรพวกนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน

เห็นดวงไฟลอยไปลอยมาตามถนนหรือไม่ก็ท้องนา
แต่พอดูคลิปนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่านี่จะต้องเป็นดวงไฟที่แบบ
คือมันไม่ใช่พวกหิ่งห้อยอะไรพวกนี้หรอก
เป็นผีปอบนี่แหละที่ออกหากิน

ผู้ใหญ่บ้านบอกใช่เพราะชาวบ้านบอกว่าเห็นดวงไฟผีปอบลอยไปลอยมาเนี่ย
แล้วชอบลอยไปแถวพวกกบเขียดของชาวบ้านที่จับได้แล้วขังเอาไว้
แล้วอยู่อยู่พวกกบพวกเขียดเนี่ยที่จับมาเนี่ยที่ขังเอาไว้เนี่ยนะ
อยู่ดีมันก็เหมือนกับเออมันก็หายไป

ไม่ได้หนีปอบมันน่าจะเอาไป

หิ่งห้อยที่ไหนจะกินกบกินเขียด

ผู้ใหญ่บอกนี่ผู้ใหญ่นะ ติจะเชื่อไหม เออมาถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านไม่เชื่อได้ยังไง

เขาจับพวกกบพวกอะไรมาที่เขาขังไว้น่ะ
เขาบอกว่ามันหายทั้งที่ทั้งที่ว่ามันยังมิดชิดอยู่อย่างเงี้ย
บอกว่าเห็นแสงลอยไปลอยมาแล้ว กบที่เขาจับมาได้พวกอึ่งอย่างนี้มันหายไป
คือชาวบ้านเขาก็รู้มานานแล้วแบบนี้เขาก็เจอมาก็เฉย
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เราได้ให้ท่านได้ดูเนี่ย
อันนี้พูดตรงก็คือถ้าถามชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย

แต่ว่าเรื่องของหลักการพิสูจน์อะไรต่างนานาเนี่ย

แต่นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านมองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้
จากการบอกเล่าแล้วก็บอกต่อกันมา
ใช่ซึ่งจริงเราส่งคุณติไปไม่ได้จะให้ไปคุยแล้วก็สอบถามชาวบ้านอย่างเดียวนะ
ก็ตั้งใจจะให้ไปพิสูจน์ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้นี่แหละ
จริงแล้วไอ้ดวงไฟประหลาดอันนี้มันคืออะไรกันแน่
ก็เลยตั้งกล้องเลยค่ะเอากล้องไปตั้งหน้าบ้านนายสอยเลย
จุดที่กล้องวงจรปิดจับดวงไฟประหลาดได้อะ

คืนนี้เลยเนี่ยคุณติตั้งกล้องเอาไว้เรียบร้อยเลยอืม
ตั้งกล้องบันทึกไว้นานกว่าชั่วโมง

นั่นน่ะสิจะถ่ายทำไมตุ๊กแกไม่เข้าใจจริง
แต่เขาบอกว่าเขาเห็นเนี่ยที่เห็นก็คือมีชีปะขาวบินผ่านไปผ่านมา

แต่ไม่เห็นดวงไฟประหลาดอย่างที่กล้องวงจรปิดจับได้เลยนะคะ
แต่ตอนแสงที่มันออกมาจากภาพเนี่ยมันจะออกเป็นสีที่มันไม่ใช่สีแบบที่คุณติถ่ายตอนนี้

ก็อาจจะต้องตั้งทั้งคืนหรือว่ายังไง

ฉันอ่านคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คไลฟ์นี่หลายคนแสดงความคิดเห็นเรื่องผีปอบกันบันเทิงมาก
ฝากบอกคุณภาคภูมิว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณภาคภูมิเศร้าให้ไปที่บุรีรำแห่งนี้นะคะ

อันนั้นปลอบปลอบใจปลอบอารมณ์นะ